คุณป้าท่านนี้วันนี้คุณหมอนัด

กินข้าวเสร็จปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน

รถของท่านแหกโค้งเสียชีวิตครับ

ตรงนี้ริมถนนบ้านกำแพงเพชรตะบนโนนสมบูรณ์
พบศพคุณป้ามูลเลิศอนุรักษ์อายุห้าสิบสองปี
ในสภาพชนลวดสลิงไฟฟ้าคอท่านหักเลยฮะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเห็นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์
จากทางอำเภอศรีวิลัยมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองบึงกาฬครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งฮะ
รถเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
แล้วไปเจอเอาไอ้ลวดสลิงเสาไฟฟ้า
ที่ไขว้กันอยู่เป็นรูปกากบาทนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพยายามจะช่วยแต่ไม่ทันครับ

สภาพศพนะครับมีร่องรอยถูกลวดสลิงกระแทกที่ลำคอฮะ

คุณป้าเนี่ยโอ้โหเดิมก็โรคประจำตัวเยอะอยู่แล้ว

ล่าสุดนะครับก็ไปตรวจเจอว่า

เหนื่อยง่ายวูบง่าย
พอญาติมาถึงนะครับเห็นสภาพศพร้องไห้ฮะ
บอกว่าโอ้โหวันนี้นี่ฮะนี่ฮะ
วันนี้หมอนัดนะจะไปติดตามอาการ
พอเช้ามาป้ากินข้าวกินยาเสร็จสวมหมวก
กันน็อกขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากบ้านมา
คิดว่าป้าไม่หลับในจากฤทธิยาก็เกิดวูบกระทันหัน
ครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวจะชนะสูตรศพเสร็จแล้วจะมอบร่างนะครับ
ให้ไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ